คนเราเนี่ยมันจะดูอายุ

สักยี่สิบกว่าดาราก็จะเป็นช่วงยี่สิบใช่ไหม

นี่ไงเด็กใช่ไหม

แล้วหลักการมันเชื่อได้เหรอแม่ ไม่สิเชื่อ
เชื่อ เธอ มีมานาน แล้ว เชื่อได้ไงก็เอาแม่ฉีดโบท็อกตึงกันหมด
เราจะรู้ได้ไง คิ้วคิ้วต้องเอาไปจริงดูสิคนที่สวยอย่างเงี้ย

อย่าไปนึกถึงว่าสักคิ้วเหมือนฉันนะ

ดูสิส่วนใหญ่ก็มากันทั้งนั้น

ผันตัวเองจากสัตวแพทย์ไว้มาเป็นสินแส

ตอนนี้ผันตัวเองจากสัตวแพทย์มาเป็นสินแส

เป็นแบบสินแสศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วก็โงเห้ง
สำหรับอาจารย์ก๊อฟณพิยา
เจ้าของฉายาเซ็กซี่สินแสว่ะ
เหรอ เนี่ยอุ้ยอุ้ย

เสื้อแดงฮะ โดยจะไล่เลียงนะฮะ
แต่ละอวัยวะโดดเด่นของดาราหน้าปังเนี่ย

เขาบอกว่าเริ่มที่หน้าผากเนี่ย ดูก่อนเลยว่าหน้าผากเนี่ยในป่าป่าจื้อ อ่าฮะ
ปาจื้อของคุณเนี่ยต้องการธาตุไฟไหม
ถ้าต้องการธาตุไฟก็สามารถจะไปเติมหน้าผากได้

สีริต้าเจนเซ่นอย่างนี้เขาถือว่าดี

ต้องต้องเติมไหมต้องไปเติมใช่ไหมถึงจะ

ของเราตอนนี้ระวังตรงจมูกกับคางแล้วค่ะ

ถ้าสมมุติแสกกลางมันจะเหมือนเป็นรอยบุ๋มของรูปหัวใจพอดี
อย่างพวกเรานี่อีกหน่อยตาตกก็ต้องไปทำกันแล้วเนี่ย ครับ
เขาบอกตาที่ดีตายายอ้ำพัชราภาเนี่ยดี
อืมน้องจีนนางเอกฮาวทูทิ้งอย่างเงี้ย
ชมอย่างเงี้ยชมอริยาอย่างเงี้ย ตานี่เหรอ?
ใบเฟิร์นพิมชนกศรีริต้าเจนเซ่นเนี่ยเขาบอกว่าพวกนี้ตาดีหมดนะครับ
จมูกเนี่ยมันจะสะท้อนการเงินกับความรักเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าต้นแบบที่ดีคืออ้ำพัชราภาว่ะ
แม่สรุปหนูเดินไปร้านหมอเอาหน้าอ้ำค่ะจบ
ตาก็ดีคิ้วก็ดีจมูกก็ดี ก็มีคน

แม่เนี่ยสามเกณฑ์อ้ำพัชราภาอันดับหนึ่งหมดเลยหมอเขาตามนี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าฉันเคยถามหมอศัลยกรรมที่เกาหลี ทุกคนอยากทำเหมือนอ้ำนะ

ใช่ที่ตอนนี้เล่นละครก็เยอะเนอะ
นะนะแล้วที่สำคัญคืออ้ำ

เขาบอกตานุ่นวรนุษย์เนี่ยดี
เขาบอกรูปทรงปากปังแต่แบบที่ดีก็คือ
ยายเฟิร์นใบเฟิร์นพิมชนกอย่างนี้นะ

อ๋อคางแบบชมพู

ไม่คุณแม่ต้องเจาะจงอย่างนี้ว่าตามหลักที่คุณหมอเขาบอกเนี่ยห่วงจุ้ยโงเห้งบนหน้าเนี่ย

หมายถึงว่าไปแก้เหรอ?
หมายถึงว่าทำในรูปปัจจุบันนี้ไง ทำหน้าพี่

ไม่ผัดสวยออกไม่เห็นมีใครเอาเป็นเอาแบบเลย

ไม่ต้องพูดปลายสิ เอาแค่ตรงนี้ อ่า
เอาแค่เขาบอกตรงนี้มันแคบ

คู่ครอง อ่า ก็คือจะไม่มีคู่